เรื่องที่แชร์ในโลกโซเชียลมีเดียนะคะมีผู้หญิงคนหนึ่งเขานั่งรถเมย์
ไปกลับแถวมีนบุรีนี่แหละแต่มีอยู่วันหนึ่งค่ะ
นั่งรถเมย์อยู่ดีมีผู้ชายตรงเข้ามาชกหน้าเลยนะคะ
แว่นแตกแล้วก็เลือดอาบหน้าเธอก็เลยถ่ายภาพแว่นของตัวเองที่มีเลือดเนี่ย
แชร์ลงในโลกโซเชียลมีเดียนี่เป็นภาพนี้
แว่นเนี่ยจะเห็นว่ามีรอยร้าวแล้วก็มีคราบเลือดเป็นจุดติดอยู่ตรงทิชชู่เนี่ยนะคะ
ถ่ายรูปนี้ก็แชร์ในโลกโซเชียลมีเดียโดยโพสต์ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว
แล้วก็เล่าให้ฟังสั้นบอกมีผู้ชายเข้ามาก่อเหตุก็คือตรงเข้ามาชกหน้า
โดยบอกว่าเธอไปด่าพ่อด่าแม่เขาไปด่าบุพการีเขา
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยต้องรีบติดต่อไปที่นางสาวแพรวพันธ์เลี่ยมทอง
เป็นผู้หญิงที่ปรากฏอยู่ในภาพนี่นะคะ อาชีพขายของออนไลน์
เป็นหญิงสาวที่ถูกทำร้ายเธอเปิดเผยกับทีมข่าวบอกว่าวันเกิดเหตุขึ้นรถสองแถว
จากหน้าห้างแห่งหนึ่งแถวมีนบุรี
พอมาถึงหน้าโรงพยาบาลนพรัช
จู่เหมือนมีบางอย่างมากระทบศีรษะ
ก็เลยตอนแรกคิดว่าเป็นอุบัติเหตุจากรถยนต์หรือเปล่า

จากนั้นค่ะเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น
ผู้ชายคนหนึ่งกระหน่ำชกเข้ามาที่ใบหน้าของเธอหลายครั้ง
แว่นร้าวแล้วก็รู้สึกมึนศีรษะ

พี่มาชกหน้าหนูทำไมโอ้โห

แต่รายละเอียดเป็นยังไงเดี๋ยวเธอเล่าให้ฟังค่ะ

รู้สึกแบบเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นแล้วทำไมถึงมาต่อยเราอะไร

คนนั้นเขาก็บอกว่ามึงด่าแม่กูทำไม

หนูก็บอกว่าเฮ้ยไม่ได้พูดอะไรนะหนูไม่ได้พูดอะไรอะไรอย่างนี้

แล้วทุกคนแบบลงจากรถไปหมดเลย
ทุกคนลงไปหมดเลยค่ะแล้วหนูก็ลงตามไป
แล้วผู้ชายคนนี้ก็คือตามเพื่อที่จะมาต่อยหนูอีก
คือแบบมาชี้หน้าแบบมึงด่าแม่กูทำไมอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็พี่คนขับรถเขามาเขาลงมาแล้วเขาก็ถามว่า
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมคะ
ผู้ชายคนนี้เขาก็ไปพูดกับคนขับรถว่าคน
พี่คนนี้มันด่าแม่ผมคือชี้มาทางหนู
ใช่ไหมคะแล้วก็พี่ผู้หญิงอีกคนนึงที่นั่งมาด้วยกัน
เขาก็บอกว่าน้องไม่ได้ด่าเลยนะน้องแบบนั่งเฉยเลย
ไม่มีใครไปทำอะไรเขาเขาอยู่ดีแบบมาต่อยเอง
ที่ตัดสินใจมาก็คือว่าเขาจะได้ไม่ไปทำร้ายคนอื่นต่อค่ะ
คือวันนี้เขาต่อยแค่หน้าหนูเขาไม่ได้มีอาวุธอะไร
ถ้าเกิดวันหนึ่งเขามีมีดเขามีอะไร
ถามว่าถ้าวันนั้นเขามีมีดแล้วเขารัวมาที่หน้า

ก็คือโชคดีที่ว่าเขาไม่มีอาวุธนะคะ
ผู้ที่เห็นเหตุการณ์บางคนก็เข้าไปช่วยห้ามปรามผู้ชายคนนี้เหมือนกัน
แต่ว่าหลังก่อเหตุเขารีบขึ้นรถตู้หนีไปเลย
เมื่อวานนี้เธอก็เลยเข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสนบางชันเอาไว้ค่ะ
โดยตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างเรียกตัวผู้ที่เห็นเหตุการณ์เข้าให้ปากคำเพิ่มเติม
แล้วก็ต้องรอผลจากอาการบาดเจ็บของผู้เสียหายเพื่อดำเนินคดีต่อไปค่ะ